คุณผู้ชมคะมาดูสถานการณ์พยูนในบ้านเรากันหน่อย
คือในรอบสามเดือนนี้มีพยูนตายห้าตัว
แล้วก็วันนี้วันเดียวพยูนตายสองตัวที่กระบี่กับที่ตรัง
ตอนนี้นักอนุรักษ์กำลังเป็นห่วงนะคะเกี่ยวกับสถานการณ์พยูนในบ้านเรา
คาดว่าคนก่อเหตุเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่ามีความเชื่อเรื่องของศัยศาสตร์
เอาไปทำเป็นเครื่องลางของขลังอยู่ยงคงกระพัน
เขาจะเอาเขี้ยวอะค่ะเขี้ยวของพยูนไปคาดว่าเป็นไปได้ที่อาจจะเป็นลักษณะแบบนี้
เช้าวันนี้สักแปดโมงเช้านะคะนายวรพฤษล้อมลิ้ม
หัวหน้าอุทยานแห่งชาติหาดนพรัฐธาราหมู่เกาะพีพีจังหวัดกระบี่
ได้รับแจ้งจากชาวประมงค่ะว่าเจอซากพยูนขนาดใหญ่ยาวประมาณสองเมตร
ลอยอยู่กลางทะเลระหว่างเกาะปูกับเกาะพีพีในเขตอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพี
พยูนตัวนี้เพศผู้น้ำหนักสี่ร้อยกิโลกรัมสภาพสมบูรณ์ไม่มีแผล
แต่ว่าตัวนี้ค่ะเขี้ยวยังอยู่ครบนะคะ
ต่อมา สิบเอ็ด โมงค่ะ นายชัยพฤกษ์วีระวงศ์หัวหน้าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหมู่เกาะลิบงอำเภอกันตังจังหวัดตรัง
ก็ไปเจอพยูนอีกเป็นซากลูกพยูนเพศผู้ตัวหนึ่งนะคะยาวหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตร
น้ำหนักสามสิบกิโลกรัมอายุประมาณหกเดือนเกยตื้นอยู่หน้าหาดตูบใกล้กับแหลมจุโหย
แล้วก็อยู่เป็นในแหล่งย่าทะเลที่อุดมสมบูรณ์นะคะที่เกาะลิบง
ซากลูกพยูนตัวนี้เริ่มเน่าแล้วอะค่ะคาดว่าน่าจะตายมาแล้วประมาณสองวัน
อวัยวะภายในทะลักออกมาข้างนอก ก็ไม่มีบาดแผลภายนอกร่างกาย
อวัยวะทุกส่วนยังครบแต่ว่าตัวนี้ยังไม่มีเขี้ยวอายุยังน้อยอยู่นะคะ
ล่าสุดเนี่ยซากพยูนทั้งสองตัวถูกส่งไปผ่าชนะสูตรหาสาเหตุการตาย
ที่คณะวิทยาศาสตร์และการประมงมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยวิทยาเขตตรัง
แล้วอย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าในช่วงสามเดือนนี้พยูนตายไปห้าตัวแล้วนะคะ
แล้วก็ลูกพยูนอีกสองตัวที่เกยตื้นแล้วก็ช่วยเหลือได้ทัน
คือมาเรียมลูกพยูนเพศเมียตอนนี้ถูกนำไปเลี้ยงที่เกาะลิบงอำเภอกันตังจังหวัดตรัง
ส่วนอีกตัวคือยามีนลูกพยูนเพศผู้ถูกนำไปอนุบาลที่ศูนย์วิจัย
และพัฒนาทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งจังหวัดภูเก็ต
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธรนำรงทาวาสวัสดิ์รองคณบดีคณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
บอกว่าได้มีการโพสต์เฟซบุ๊คเอาไว้นะคะ
สถานการณ์พยูนณตอนนี้มีพยูนตายเพิ่มอีกสองตัว

เชื่อว่ากระแสมาเรียมและยามีนทำให้คนไทยหันมาสนใจพยูนมากขึ้น
แต่การสนใจหากจบแค่เออน่ารักดีมันคงจะไม่ใช่
ความสนใจต้องทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลง
ต้องทำให้พยูนตัวอื่นในทะเลได้รับการดูแลอย่างดี
ตอนนี้รู้ว่าทุกหน่วยงานกำลังทำเต็มที่
แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอาจมีหลายกรณีเช่น

ก่อนโดนลักลอบเอาเขี้ยวไปในภายหลัง
พยูนสองตัวโดนถอดเขี้ยวนะคะ
ตรวจสอบแล้วเข้าใจว่าถูกถอดไปหลังจากตาย
ตอนนี้ก็ยังไม่สามารถตัดประเด็นการลักลอบล่า
เพื่อเอาเขี้ยวไปเป็นของขลังได้
ก็อยากจะเตือนว่าการครอบครองเขี้ยวพยูนมีบทลงโทษตามกฎหมาย
ตามพรบสงวนคุ้มครองซึ่งรุนแรงกว่าแต่ก่อนเยอะ
อาจารย์ทรก็เสนอว่า ในเมื่อมีพยูนตายผิดปกติแบบนี้
ดังนั้นการเฝ้าระวังด้วยเทคนิคเดิมมันอาจจะไม่พอ
ถ้ามีโอกาสที่ทำให้มันดีกว่านี้เฝ้าระวังได้มากกว่านี้น่าจะดีกว่า
ก็อยากจะทำให้ระบบมันสมบูรณ์ครอบคลุมทุกพื้นที่ตรังกระบี่พังงา
โดยเรื่องนี้ไม่ใช่เฉพาะผู้เชี่ยวชาญด้านทะเลอย่างเดียวแต่ต้องขอแรงทุกฝ่ายมาช่วยกัน
วางมาตรการในการดูแลทั้งตรวจจับเรด้าต่างอยากจะให้จัดหนักจัดเต็ม
มากกว่านี้เพื่อเป็นการอนุรักษ์สัตว์หายากนะคะก็จังหวะนี้น่าจะเป็นจังหวะที่ดี
ที่อยากจะให้ฝากความหวังเอาไว้ทุกภาคส่วนต้องช่วยกัน
พยูนคืออนาคตของอันดามันนะคะอยากให้ทุกภาคส่วนช่วยกัน ครับ
ประมงจังหวัดกระบีในแสนศรีงามบอกว่าเมื่อสองวันก่อน
ค่ะสิบสองกรกฎาคมก็เพิ่งเจอซากพยูนที่เกาะลันตาใหญ่
ผลการผ่าพิสูจน์กระเพาะลำไส้สารอาหารสมบูรณ์
ไม่มีรอยช้ำไม่มีรอยการถูกทำร้าย
แต่เขี้ยวถูกตัดออกไปอีกแล้วนี่ไง

นักอนุรักษ์ก็เลยเป็นห่วงสถานการณ์พยูนตอนนี้นะคะ
กลัวว่ามันจะเป็นความเชื่อเรื่องศัยศาสตร์
ว่าเอาเขี้ยวพยูนไปทำเครื่องลางของขลัง
อยู่ยงคงกระพันธุ์อะไรแบบนี้นะคะ